เอามาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ

ร่างกายให้พร้อมนอนหลับให้เพียงพอ
นะคะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญของอุบัติเหตุหลับใน
ผู้ชายคนนึงนะคะอายุสี่สิบสี่ปี
ขับรถกระบะบรรทุกปูนมานะคะ

แต่เกิดหลับในกลางทางค่ะ
ออกข้างทางและข้างทางมันเป็นคลองชลประธาน

ลงไปนอนอยู่ในคลองชลประธานแบบนี้

พังหมดของเนี่ยปูนข้างหลังที่บรรทุกมา
ใช้ไม่ได้แล้วนะคะน่าจะแข็งไปเลยนะคะ
กระบะสีขาวคันนี้นะคะตกลงไปในคลองชลประธานค่ะ

จุดเกิดเหตุอยู่ในตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
มีคนติดอยู่ในรถตอนที่เกิดอุบัติเหตุสองคน
นายพงศิริมีงามดีอายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นคนขับ
ส่วนผู้โดยสารนะคะเป็นผู้ชาย
ยังไม่ทราบชื่อไม่ทราบนามสกุลอายุประมาณสี่สิบปีค่ะ
ชาวบ้านกู้ภัยช่วยกันนำร่างของทั้ง สองคน ออกมาจากรถนะคะคนเนี้ยเหรอ
ไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
เพราะดีมากเลยจากการสอบสวนทราบว่ารถกระบะคันนี้
บรรทุกปูนมาจากบ้านญาติที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
จะไปต่อเติมบ้านค่ะซึ่งเป็นบ้านเอื้ออาทรในตัวเมืองลำปาง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุคนขับรถเขาบาดเจ็บไม่มากนัก
เขาก็คุยกับกู้ภัยก็ถามว่าทำไมล่ะ
ผมหลับในครับยอมรับแต่โดยดี
มันวูบวูบปุ๊บเอียงข้างเลย
แค่วินาทีเดียวเท่านั้นก็หมายถึงความเสียหายได้นะคะ
นี่แหละค่ะก็เลยทำให้รถพุ่งตกลงข้างทางนะคะ
อย่าลืมนะคะ ร่างกายมนุษย์เป็นเรื่องสำคัญ
เพราะว่าเราต้องรับผิดชอบทั้งชีวิตตัวเองแล้วก็ชีวิตผู้โดยสารคนอื่น
ค่ะถ้ารู้ตัวว่าง่วงไม่ไหวเนี่ยจอดข้างทางแล้วก็หาที่ปลอดภัย
หลับซะหน่อยพักก็ได้แล้วค่อยเดินทางต่อนะคะ